วิรกรรมสุดแสบของหมาจอมสนกันหน่อยนะคะ
วิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกลับมาอีกทีพร้อมสิ่งนี้ค่ะ
ถ้าคุณเป็นเจ้านายของหมาตัวนี้คุณจะชมหรือคุณจะดุคะ

คาบปลามา ปลาไปเอามาจากไหนอะลูก
นี่ คือเจ้าตัวเนี่ยมันคงคิดว่านุชเนี่ยนุชก็คือเจ้านายของมันเนี่ยต้องชมแน่ๆเลย เนื้อตัวมอมแมมเชียว ครับผม
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะชมหรือว่าจะดูดีนะคะ

ขนขาวด้วยนะ ขนขาวแต่ตอนนี้เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันสีอะไรสีน้ำตาลเปลือไปด้วยโครนแบบนั้นไปเอาจากไหนมา
ยังไงก็ตามอย่าไปเอาปลาที่มีเจ้าของเข้ามาแล้วกัน
บางคนบอกเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่ค้าในตลาดวิ่งมาตาม
จ่ายค่าปลาด้วยนุษย์จ่ายค่าปลาด้วย

ใช่ คือปลาเป็นนะคะ น่าจะเป็นปลา เป็นนะ เออเอ็นดูหมาจับปลา เก่งกว่าดอมอีกเออ ครับ อืมฮะ จับปลาเก่งเว้ย ครับ